วาน ถล่ม เละเทะ นะครับน้ำท่วมคือ ตกแบบนี้ไม่ท่วมก็แปลก อื ม ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วจะบอกว่าช่วงนี้สภาพอากาศจะแปรปรวนมากนะคะแปรปรวนแบบไหนอย่างไร
ติดตามได้ในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ ครับ
โอ้โหกรมอุตุออกประกาศเตือนว่าจะมีพายุโซนร้อนชะบา
มีผลวันนี้แล้วเดี๋ยวจะขึ้นฝั่งที่จีนวันนี้
แล้วจะรดน้ำดีไหมเนี่ยต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันค่ะ

คิดนิดนึงว่าไปเที่ยวจะดีไหม

หรือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจะออกไปทำการเกษตรนั้น
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยระวังพืชผลการเกษตรเสียหาย
เนื่องจากว่าในช่วงนี้นะคะจะมีพายุโซนร้อนชะบาค่ะ

เดี๋ยวจะขึ้นฝั่งช่วงค่ำเย็นวันนี้ไปที่จีน
ไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อไทยบ้านเราหรอกนะคะ
แต่ผลกระทบทางอ้อมก็คือจะทำให้มรสุมประจำฤดูมีกำลังแรงมากขึ้น
นั่นก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งอันดามันนั่นเองค่ะ
ก็จะทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น
ขณะเดียวกันร่องมรสุมด้านบนของประเทศนั้น
ก็จะมีกำลังแรงส่งผลให้มีฝนตกเรียกว่าตกกันมากขึ้น
ร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เลยทีเดียวนะคะ
พื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานช่วงนี้ต้องระมัดระวังอันตราย
จากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วย
ต้องเร่งขนของมีค่าขึ้นที่สูงไม่ปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะนะคะ
และเกษตรกรต้องระวังโรคพืชจากเชื้อราค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกระวังอันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลัน
ให้เร่งทำทางระบายน้ำและระมัดระวังอันตรายจากโรคฉี่หนู
ไข้เลือดออกและโรคพืชจากเชื้อรา
จุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้นั้นระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ทะเลอันดามันนั้นจะมีคลื่นสูงมากกว่าอ่าวไทย
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะมีความชื้น
แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงบ่ายและค่ำเช่นเดียวกัน
วางแผนการเดินทางในช่วงสุดสัปดาห์นี้ให้ดี

ช่วงนี้ฝนจะตกหนักช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ
พ่อแม่พี่น้องสำหรับเกษตรกรที่ต้องการน้ำ

แต่ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องที่ต้องอาศัยแดด
ในการทำการเกษตรแล้วก็ช่วงนี้ทำใจนิดนึง